ผมเชื่อว่าสีหน้าของแฟนบอลไทยไม่ค่อยสดใสกับการตื่นขึ้นมาแล้ว
อาจจะฝันร้ายกับผลการแข่งขันในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา
ก็คาดหวังกับผลการขันค่อนข้างจะสูงแล้วก็คิดว่าทีมไทยนั้นน่าจะเอาเวียดนามอยู่
แต่สุดท้ายครับแน่นอนหลังจากนี้ประกาศศักดาเต็มที่ว่าเวียดนามคือเบอร์หนึ่งของอาเซียน
หลังจากที่เอาชนะทีมไทยได้แบบขาดลอยครับ
จริงผลงานก่อนหน้านี้ของพวกเขาก็ถือว่ายอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับ
แต่ว่าเกมเมื่อวานมันเป็นเครื่องตอกย้ำครับเพราะว่าชุดนี้ก็เป็นรอยต่อระหว่างชุดใหญ่อยู่แล้วนะครับ
หลายคนของเวียดนามก็ติดชุดใหญ่ไปแล้วของเราก็เช่นเดียวกันลงมาเจอกันในรายการนี้ครับ
เขาก็เล่นกับเราในช่วงครึ่งแรกนะครับเกมก็ยังพอดูดีอยู่ครับทีมไทย
ช่วงท้ายก็ครองบอลได้ด้วยแต่สุดท้ายนะครับเราตามอยู่ศูนย์ต่อหนึ่ง
จากนั้นครึ่งหลังครับสถานการณ์มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เวียดนามหนีเป็นสองศูนย์จากทางเหงียนฮองดึก
ก่อนที่จะมีจุดเปลี่ยนของเกมครับนาทีที่ห้าสิบเจ็ด
กระแทกจากด้านหลังนะครับแล้วก็พอหันหน้าไปเจออีกคนหนึ่งเหมือนกับ
คุมอารมณ์ไม่อยู่ครับก็เหมือนกับไปไปง้างหมัดใส่นะครับ
แต่ว่ามันต่อยแบบไถไปแล้วก็มันเหมือนกับใช้ท่อนแขนนะครับ
กึ่งไปทางศอกโดนทางโพดานไตในจังหวะนอกเกม
สินอยู่ใกล้ครับเห็นก็วิ่งเข้าไปแจกใบแดงโดยตรงเลยครับ
พอเหลือน้อยกว่าเวียดนามมาได้อีกสองลูกจากเหงียนตรันชุงนาทีหกสิบ
แล้วก็ตรันทันสนนะครับในช่วงทดเจ็บ
จบเกมนี้เวียดนามชนะรวดสามนัดมีเก้าคะแนนเต็มครับได้แชมป์กลุ่ม
แล้วก็ไปเล่นรอบสุดท้ายขณะที่ไทยแม้ว่าจบที่
แต่ว่ายังเข้าสู่รอบสุดท้ายในฐานะเจ้าภาพ
เพราะว่าเราจะมีเพียงแค่สามแต้มถ้าตัดผลงานกับการเจอทีมอันดับสุดท้ายออกไป
แต่ยังดีครับถือว่าเป็นสัญญาณเตือนที่ทำให้เรานั้นต้องกลับมา
ปรับปรุงทีมกันใหม่ในเกมรอบสุดท้ายที่จะเป็นเจ้าภาพครับ
หลังเกมอเล็กซันเดรกามากุญซือของชุดนี้ก็ไม่โทษสุภชัยครับที่คุมอารมณ์ไม่อยู่
ยอมรับว่าเป็นความผิดของเขาคนเดียวซึ่งก่อนหน้านี้นักเตะทุกคนนั้นเล่นได้ตามแผน
เพียงแค่ว่าเกมมันไม่ใช่วันของทีมแล้วก็การเหลือผู้เล่นน้อยกว่าเป็นเรื่องยากที่จะควบคุมได้
แต่เขาก็เสียดายที่โทษแบนจะส่งผลถึงรอบสุดท้ายนั่นคือปัญหาสำคัญนะครับ

ส่วนเวียดนามต้องยอมรับว่าเล่นดี
แล้วก็อยู่ในช่วงที่มั่นใจนะครับกามาบอก
ครึ่งแรกเกมมันสูสีแต่ว่าไทยนั้นหาจังหวะ

ส่วนครึ่งหลังหลังจากที่ตัวน้อยกว่า
ก็พยายามจะควบคุมสถานการณ์
แต่ก็ทำไม่ได้ก็ขาดนะครับ
ขาดพลังในการเล่นทำให้เวียดนามหาพื้นที่ว่าง
เข้าทำได้โดยเฉพาะทางเหงียนกวางไห่ครับ

ส่วนไทยนั้นต้องกลับมาแก้ไขก่อนแข่งรอบสุดท้าย
ที่จะเป็นเจ้าภาพในเดือนมกราคมปีหน้าครับ
แต่สิ่งสำคัญคือเดี๋ยวจะต้องเจอกันในซีเกมนะครับ
อย่างน้อยรอบรองรอบชิงต้องมีแน่

รอบแรกต้องเจอเลยในช่วงปลายปีนี้
เป็นงานหนักของกามาแล้วเด็กชุดนี้ครับ
ก็จะเดินทางกลับกันมาถึงสนามบินดอนเมืองนะครับ
ในวันนี้เวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งครับ
ส่วนชุดใหญ่ที่เพิ่งจะคว้ารองแชมป์ชัยนาคครับ
เมื่อวานเดินทางกลับมาที่ท่ากัศยาสุวรรณภูมิในช่วงบ่าย
ผลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมก็บอกนะครับว่า
ทุกคนได้ประโยชน์อย่างมากในการแข่งขันรายการนี้ที่จีน

หวังว่าทุกคนนั้นจะนำประสบการณ์มาพัฒนาตัวเองต่อไป
ส่วนฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับ
ครั้งที่สี่สิบเจ็ดในเดือนมิถุนายนนี้

เวียดนามแล้วก็อินเดียจะมาร่วมแข่งขันขณะที่
อีกหนึ่งทีมกำลังรอยืนยันนะครับ
ระหว่างทีมชั้นนำของเอเชียที่อันดับโลกสูงกว่าไทย

ในการแข่งขันหรือการแข่งขันฟุตบอลชิงครับที่จะเกิดขึ้นนะครับ
ขณะนี้เราได้รับการยืนยันชัดเจนแล้วนะครับ
ว่าคือทีมชาติอินเดียทีมชาติเวียดนาม
และอีกหนึ่งประเทศนั้นก็อยู่ใน ระหว่างการพิจารณา
ตอนนี้ก็มีทีมใหญ่ ใน เอเชียหนึ่งทีม
กับทีมในยุโรปหนึ่งทีม
ซึ่งเรากำลังเจรจาอยู่นะครับ
ก็คิดว่าทีมไหนที่ที่มีความเหมาะสมเราจะเราจะเลือกทีมนั้นครับ
ก็นั่นแหละครับในเรื่องของการจับสลากของฟุตบอลคิงส์ครับ
แนะนำไปเลยว่าปีนี้ไม่ต้องจับแล้วครับ
เจอเวียดนามไปเลยครับในนัดแรกนะครับ

เพราะว่าเหลือชุดใหญ่แล้วที่เรายังไม่ได้เจอเวียดนามในช่วงที่เขานั้นแรงขึ้นมาช่วงหลังเนี่ยแหละครับ
สำหรับอนาคตของทางโคชโตยแล้วก็ทางโค้ชโชคครับ
บิ๊กออสก็ยอมรับว่าอยากให้ทั้งคู่ทำงานต่อไปหลังจากที่พิสูจน์แล้วให้แฟนบอลไทยเห็นว่ามีผลงานดีทั้งในเอเชียนคัพแล้วก็ไชน่าคัพ
แต่ว่าบอลโลกรอบคันเลือกนะครับในช่วงปลายปีนี้ถูกกำหนดว่าต้องใช้โค้ชที่ผ่านการอบรมโปรไลเซ็นต์
ไม่อาจฝืนกติกาจากองค์กรสากลได้ที่ผ่านมาก็มีการพูดคุยกันตลอดและทุกคนก็เข้าใจสถานการณ์ดีครับ
สามารถฝืนกฎกติกาอะไรได้ผมผมก็อยากใช้เขานะครับเพราะว่าเขาก็ทำงานดีมีผลงานนะครับก็อย่างที่เห็นที่ใช้นะครับก็ก็ก็เป็นที่ยอมรับของแฟนบอลนะครับ
ถึงแม้ว่าจะแพ้ให้กับอุรุกวัยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เกินความคาดหมายครับ